มีแล้ว ท่านเจ้าคุณธงชัย ของเจ้าคุณธง

ไปผมก็ไป เมื่อก่อนชอบไปบุกตอนกลางคืน
แต่ตอนนี้คงแบบว่าคนเต็มมาก
คือตั้งแต่เจ้าคุณทงชัยไปทำพิธีให้กับเลสเตอร์เนี่ย
ตอนนี้เลสเตอร์ขึ้นมาอยู่อันดับต้นของ

คือเมื่อก่อนในเลสเตอร์เนี่ยนะครับเป็นทีมที่อยู่ดิวิชั่นสอง
อยู่ดิวิชั่นสองพอมาเมื่อฤดูการที่แล้ว
ก็จะอยู่ท้ายตาราง คือหนีตกชั้นเสร็จปุ๊บพอมาฤดูการนี้
ขึ้น มาอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีก ขึ้นมา เลย

เขาเล่ากันว่าแล้วกัญชัยอย่ายุ่งกับ พยานฉันฉัน เก็บตัว อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง อืมคือเอามาเนี่ยเอามาเนี่ยอยากได้ ไม่ ให้แตะเลยดูสิ
เสร็จแล้วเจ้าคุณทงชัยเหมือนแบบว่าตั้งแต่ไปทำพิธีเนี่ยก็มีไปฝังของตามสนาม
แล้วก็ นี่นี่นี่เจ้าคุณทงชัย
เจ้าคุณทงชัยแล้วก็มีเอาพยันเนี่ยคุณนึกออกไหม
เอาพยานนี้ไปติดรอบสนามเลย

คุณรู้ไหมนักแสดงสาวท่านหนึ่งที่เคยที่ตอนนี้ปัจจุบันนี้ดังโด่งดังอยู่เนี่ยนะ

แล้วก็ทงชัยอาบน้ำมนต์ให้แล้วดังเลยวันรุ่งขึ้นดัง

อ๋อน้องขวัญ
คนที่ไปอีกคนหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาแบบอย่างหนักเลยนะ
จุ๋ยวรัฐยา แต่คือก็ไปกันหมด ถึงเวลาเจ้า พี่จุ๋ยด้วย นี่ไง อันนี้เป็นผู้จัดการทีมของเลสเตอร์เขา
หลัง จากที่มี เหตุการณ์ไป หลาย ๆอย่างก็ เรียก ใช่ก็เรียกว่าไปประพรมน้ำมนต์เรียกขวัญกำลังใจให้กับพนักงานทางธนาคารไทยพาณิชย์ด้วยนะคะ เจ้าคุณธงชัย ก็ไปด้วย มีเหตุเอ่อไพโรเจน ระเบิดนะฮะ เออ อื ม นี่อื ม

ซึ่งก็เป็นคนไปเป็นเจ้าของทีมเลสเตอร์แล้ว
เป็นคนนิมนต์เนื่องจากเขาเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านเจ้าคุณทงชัย

ได้กลับมาแล้วจะเก็บไว้บูชาอย่างดี

อิจฉาไหมจะเอาไหม เอาเออแล้วได้ก็เอา แต่เขาไม่ให้เธอหรอก
ก็ไม่เอา ผมไป เอาของท่าน วอก็ได้ ของ อาจารย์ลักษณ์ไง เออ
ต้องขออาจารย์ลักษณ์แล้วอย่างนี้ อุ้ยโดนไปแล้วอะพี่หนุ่มเอาไปอย่างนี้
ฉันเอามาให้เธอ เออฉันรู้ว่าเธอต้องอยากได้
แต่เธอก็เอาจริงจะเอาหรือไม่เอา เออแค่นั้นแหละ เอาสิ
เอาวางไว้เนี่ยเดี๋ยวจะไปใส่ผ้าโพกคอ เป็นโพกคอไปอย่างงี้ ไปให้ท่านหมอดู ใส่อะไรนะ เพื่อ
เพื่อ ชอบไงเขาคุณไม่เห็นนักบอลเหรอเขาก็ใส่ผูกกันอย่างนี้